ครับไปช่วยเหลือเด็กวัย สิบสอง ปีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขามีการโพสต์ข้อความ
บอกว่าวอนคนใจบุญช่วยค่ารักษาหนูน้อยวัยสิบสองปี
เหยื่อสปีดโบสต์ระเบิดเกิดขึ้นที่พังงา
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
โพสต์ข้อความเมื่อวานนี้คือ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย
ข้อความบอกว่าฝากบอกบุญทุกคน
ลูกชายเพื่อนที่ทำงานเด็กชายอภิรักษ์แดงกุล

ประสบเหตุเรือสปีดโบสต์ระเบิดที่ทัพละมุ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษาที่ผ่านมาอาการหนักมาก
ครอบครัวของเขาเดือดร้อนเงินค่ารักษา
ใครพอมีกำลังทรัพย์คนละนิดคนละหน่อย
โอนเข้าบัญชีแม่น้องเขาได้นะครับ
รับบุญกันทั่วหน้านะครับคนไทยไม่ทิ้งกัน
แล้วก็มีการวงเล็บไว้ปกติน้องอยู่จังหวัดสตูน
น้าชายน้องเขาทำงานบนเรือน้องเขาขอไปเที่ยวด้วย
เมื่อเกิดเหตุขึ้นความคุ้มครองของประกันไม่รองรับ
เนื่องจากน้องไม่ใช่พนักงานหรือลูกค้าของบริษัท
นี่แหละฮะก็เลยวอนขอความช่วยเหลือใครใจบุญช่วยเหลือค่ารักษาน้องหน่อย
เพราะน้องบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ทำให้เรื่องนี้พอมีการแชร์โพสต์กันไปแล้ว

คนที่เขาเข้าไปอ่านเขาก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะฮะ

มีการแสดงความคิดเห็นเป็นร้อยความคิดเห็น
แล้วก็มีการแสดงสัญลักษณ์ทางอารมณ์เป็นพันครั้งนะครับ
ก็โอนเงินตั้งแต่ร้อยบาท
จนถึงหลายร้อยบาทเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล

เพราะว่าในโพสต์เขาก็เขียนไว้เหมือนกันนะครับ
ก็คือบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาโคกลอย
เลขที่บัญชีนะฮะ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง หก แปด เจ็ด แปด
นี่ขึ้นอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้ว
เป็นชื่อบัญชีนางสาวสุกัญญาแดงกุล
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายวัยสิบสองปีนะครับ
ก็จะได้นำเงินไปใช้ในการดูแลค่า
รักษาพยาบาลน้องเขาต่อไปนะครับ

เมื่อเช้าของวันพุธที่ สิบเอ็ด เมษายน
เกิดเหตุการณ์เครื่องยนต์ท้ายเรือสปีดโบสต์
นำเที่ยวหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาระเบิดขึ้น

แล้วก็ยังลุกลามไปติดเรือที่จอดอยู่ติดกันด้วย

ก็คือนายนัทพงศ์เครือจันทร์ซึ่งเป็นกัปตันเรือ
ปตันเรือเองก็มีแผลผู้พองจากไฟไหม้
อกจากนี้ยังมีเด็กชายอภิรักษ์
รักษาตัวแผลไฟไหม้ในห้องปลอดเชื้อ

เด็กชายพิรักษ์แดงคุณเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีชาวพม่าอีกหนึ่งคน

แต่ว่าก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ตำรวจได้เรียกตัวเจ้าของเรือมาสอบสวน
เพื่อหาข้อสรุปเบื้องต้นในการรักษาพยาบาลผู้ประสบเหตุ

ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ในการสรุปผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ